เสด็จพระราชดำเนินทางชลมาก
ด้วยเรือพระที่นั่งอังสนาจากโรงพยาบาลศิริราช
มาทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
นั่นคือภาพความทรงจำที่อยู่ในดวงใจของประชาชนมาโดยตลอดครับ
บรรยากาศในวันนั้นสองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
เต็มไปด้วยประสบกรณิกรต่างมารอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
และเฝ้าชื่นชมพระบารมีในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ในวันนั้นทุกดวงใจของคนไทยต่างแช่มชื่นครับ
แล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพราะทราบกันดีว่าช่วงเวลาดังกล่าว
เป็นช่วงเวลาที่พระองค์เสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อทรงพักฟื้นพระวรกาย
และนี่คือครั้งแรกที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค
เป็นระยะทางไกล สิบห้าจุดเก้าหก กิโลเมตร
จากระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร
ซึ่งเป็นระยะทางที่พระองค์นั้นเคยเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค
ไปทรงเยี่ยมเยียนประสบกรณิกรนะครับ
ระยะทางนี้ถือว่าเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น
เพราะในช่วงเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราช
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยนประสบกรณิกร
รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครั้ง
เป็นระยะทางมากกว่า แปดแสน กิโลเมตรครับ
แต่ละครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไป
เพื่อไปทรงศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า ที่เราทุกคนคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ
นั่นคือพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์
ขณะที่ประทับนั่งข้างรถยนต์พระที่นั่ง

บนสะพานบ้านเจาะบากง อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสครับ
นี่เป็นหนึ่งใน เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้ง
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินด้วยรถยนต์พระที่นั่ง
ไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
หลายต่อหลายครั้งที่พระองค์ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง
รวมระยะทางที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินด้วยรถยนต์พระที่นั่ง
มากกว่า สามแสนกิโลเมตรนะครับ
สำหรับพื้นที่ที่ห่างไกล
ไม่สามารถจะขับเคลื่อนรถยนต์พระที่นั่งเข้าไปถึงพื้นที่ดังกล่าวได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
จะเสด็จพระราชดำเนินด้วยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งครับ
ดังเช่นเหตุการณ์เมื่อครั้งที่พระองค์นั้นเสด็จไปยังพื้นที่บ้านห้วยผักไผ่
ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

เวลาผ่านไปนานถึง สี่สิบเจ็ด ปี
จากภูเขาที่เคยเต็มไปด้วยดอกฝิ่น
ก็กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
พระองค์พระราชทานนามว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางครับ
นอกจากนี้ถ้าหากว่าจะนับรวมระยะทางที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระที่นั่ง
รวมแล้วมีระยะทางมากกว่า สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม
และรถไฟครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในพระราชพาหนะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงประทับขณะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆ
โดยในช่วงแรกหลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินด้วยรถไฟพระที่นั่ง
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ไปยังพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หลังจากนั้นครับมีอีกหลายครั้งหลายโอกาส
ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินด้วยรถไฟพระที่นั่ง

พระบรมฉายาลักษณ์ที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้พบได้เห็น
นั่นคือพระบรมชายาลักษณ์เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เสด็จประพาสทางทะเลและหมู่เกาะต่างๆ

โดยพระบรมฉายาลักษณ์นี้นะครับคุณผู้ชม
ถูกบันทึกไว้ได้เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนิน ประพาสทางทะเล
ด้วยเรือหลวงจันทระครับ
ซึ่งเป็นการเสด็จประพาสทางทะเลครั้งแรก
โดยกองทัพเรือได้จัดถวาย เรือหลวงแห่งนี้เป็นเรือพระที่นั่งครับ
และนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งใน ยี่สิบสาม ครั้ง ที่พระองค์เคยเสด็จประพาสทางทะเล
ด้วยเรือพระที่นั่งลำนี้นะครับ

ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นระยะเวลานานถึง เจ็ดสิบ ปี
ช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ทรงครองราชย์ ทรงครองธรรม ทรงครองใจประสบกนิกรมาโดยตลอด
เสด็จพระราชดำเนินยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เป็นระยะทางมากกว่า แปดแสน กิโลเมตรครับ
ถ้าหากว่าจะคิดคำนวณแบบเฉลี่ยแล้วนะครับคุณผู้ชมพบว่า
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทุกๆชั่วโมงครับ
หรือในหนึ่งวันจะเสด็จพระราชดำเนินไปประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร
และถ้าหากว่าจะเทียบช่วงเวลาใน หนึ่ง ปี หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน
พบว่าพระองค์นั้นเสด็จพระราชดำเนินเป็นระยะทางมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรครับ
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทุกรอยพระบาทที่ยาตรา ก่อให้เกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โครงการแล้ว โครงการเล่า เป็นโครงการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างมั่นคงและยั่งยืน
บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้ประชาชนมีความกินดีอยู่ดี
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ